ทีนี้ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
มันมีคดีที่เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทนายความ
คืออย่างเมื่อสักครู่นี้คืออุ้มพี่ชายของผู้พิพากษาไปคมขู่
ให้ผู้พิพากษาตัดสินคดีอย่างที่ตัวเองต้องการ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้ยินกันก็อย่างเช่นข่มขู่พยาน ยิงทนาย
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการอาจารย์เป็นคนให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีเลยนะ
อาจารย์บอกว่าถามว่ามันมีไหมมันมียิงพยานยิงทนายโอ้โหมันเคยมี
และนี่วันนี้มีอีกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นทนายความอายุสามสิบสองปีเท่านั้นฮะ
ทนายที่เป็นชนเผ่าอาขานะครับถูกคนร้ายโทรศัพท์ลวงมา
พอมาถึงจุดที่นัดหมายกันไว้ถามว่าใช้ชื่อนี้ไหมพอบอกใช่ยิงใส่เลย
เสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะฮะ
ในท้องที่ของสพแม่ยาวนะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
รถนี่ยังติดเครื่องอยู่เลยนะครับยังเปิดไฟหน้าไฟฉุกเฉินอยู่เลย
จอดอยู่ที่ริมถนนระหว่างวัดร่องเสือเต้นแม่ยาวหมู่สามตะบนริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ในรถที่เบาะนั่งตรงคนขับนะครับผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคือนายอนุชิตอาจออายุสามสิบสองปี
เป็นชาวชนเผ่าอาขานะฮะ ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จันทร์อาชีพทนายความ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่สะบักหลังด้านขวากระสุนทะลุไหล่ซ้าย
แล้วไปฝังอยู่ในแขนตรงต้นแขนซ้ายนะครับชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อย
ก็ได้ส่งไปให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
มีเพื่อนที่มาด้วยนะครับชื่อว่านายโพคินยิ่งกิติพิพัฒน์อายุสามสิบสามนะฮะ
คือเขาอายุน้อยกว่าผู้ตายปีหนึ่งนะแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องเรียนนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย ขณะเกิดเหตุนั่งมาในรถพร้อมกับผู้ตายนะครับ
เป็นทนายความเหมือนกันบอกว่าทำงานอยู่ที่สำนักงานทนายความที่เดียวกัน
ชื่อสำนักงานกฎหมายความดีอยู่ที่ถนนกลางเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คือนายโพคินนี่อยู่ในการตกใจนะฮะแล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
มีผู้ชายโทรศัพท์มาหานายอนุชิตผู้ตายบอกว่าต้องการนัดคุยเรื่องคดีความ
หลังจากที่เลื่อนนัดกันมาสามครั้ง ตอนที่คุยกันเนี่ยนายโพคินบอกว่าได้ยินผู้ตาย
คุยโทรศัพท์กับคนที่โทรมานัด ใช้ภาษาชนเผ่านะฮะ พอวางสายเสร็จ
ก็บอกว่าเออเนี่ยลูกความนัดให้ไปพบที่ร้านกาแฟ นายอนุชิตก็เลยชวน
โพคินให้ไปด้วยกันนายอนุชิตก็ขับรถนายโพคินก็นั่งไปด้วยนะครับ
ออกมาจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงราย
เพื่อไปจุดนัดพบลูกความ ขับรถไปถึงร้านกาแฟ
ก็โทรหาลูกความอีกครั้งหนึ่งว่าเอออยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ลูกความบอกกับผู้ตายว่าให้จอดรถรออยู่ที่ริมทางนะ
สัญญาณไฟฉุกเฉินเอาไว้ก็แล้วกัน
หลังจากนั้นมีคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์
ซึ่งจำยี่ห้อกับทะเบียนไม่ได้เพราะว่ามันมืดนะครับ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบมาทั้งสองคนขี่จักรยานยนต์มาจอดด้านฝั่งคนขับนะฮะ
นายอนุชิตก็ลดกระจกลง พอลดกระจกลงคนร้ายก็ถามว่า
ใช่นายอนุชิตหรือเปล่า พอถามว่าใช่นายอนุชิตหรือเปล่า
ผู้ตายตอบว่าใช่คนร้ายชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
นายโพคินบอกว่าตอนนั้นก็ตกใจมากนะฮะรีบวิ่งหนีออกมาจากรถนะครับ
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็ช่วยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็พบว่านายอนุชิตถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
นี่ฮะจุดเกิดเหตุช่วงกลางวันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
ตำรวจวันนี้เรียกตัวนายโพคินผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ภรรยาของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
นายโพคินบอกว่าสาเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดจากเรื่องอะไร
เพราะว่าผู้ตายไม่เคยเล่าปัญหาเรื่องอะไรให้ฟัง
แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุ
น่าจะเกิดจากความขัดแย้งกับลูกความที่ถูกดำเนินคดียาเสพติด
แต่ต้องไปสอบสวนขยายผลอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุให้แน่ชัด
แพทย์ผ่าชนะสูตรแล้วนะครับแจ้งผลมาแล้วพบว่า
หัวกระสุนปืนในร่างของผู้ตายนั้นเป็นกระสุนปืนขนาด

จุดห้าหก คือตอนนี้ได้สอบสวนพยานไว้สองปากครับ
ยาน ประจักษ์พยานหนึ่งปากแล้วก็พยาน เป็น ภรรยาเขา ปากหนึ่ง
อีกปากหนึ่งเป็น อีกปากหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
เบื้องต้นนี่ที่เขาตั้งประเด็นไว้สาเหตุการตาย

คือผู้ตายมีอาชีพเป็นทนายความอะก็น่าจะ เรื่องคดีครับคดีที่ว่าความ
อบดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่ทั้งหมดนะฮะเผื่อจะเห็นบ่อแสของคนร้าย
ก่อนก่อเหตุแล้วก็พอยิงเขาก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ว่าจะเห็นเบาะแสไปทางไหนยังไงบ้างนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางครอบครัวของผู้ตายนะครับก็ไปรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
ที่บ้านผาฮีตำบลโป่งผาอำเภอแม่สาย
ก็ทำพิธีฝังศพตามประเพณีของชนเผ่าอาขานะฮะ
ในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับจะทำพิธีฝังศพนะฮะ